ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานที่ผ่านมาเป็นเหตุการณ์ที่เรายังคงติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือ
รุมกันฉุดสาวอายุ สิบแปด ปี ในขณะที่กลับบ้านจากเล่นน้ำสงกรานต์ไปข่มขืนนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรตอนนี้ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรก็เรียกประชุมชุดสืบสวนแล้วนะคะ
รวมทั้งจะนำรูปบอกว่าเป็นรูปของนักฟุตบอลทีมระดับตำบลให้กับผู้เสียหายได้ชี้ตัว
ว่าเป็นนักฟุตบอลคนนี้จริงหรือเปล่าเป็นกลุ่มนี้
พลตำรวจตรีจรวยผลประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรพิจิตรนะคะเรียกประชุมนายตำรวจที่เกี่ยวข้อง
คดีแก๊งวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คนค่ะร่วมกันฉุดหญิงสาวอายุ สิบแปด ปีขึ้นรถกระบะ
ลวมลามแล้วก็ไปข่มขืนกลางงานสงกรานถนนข้าวตังตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองพิจิตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงวันสุดท้ายของวันสงกรานนะ สิบห้า เมษายนค่ะ
ชุดสืบสวนก็ได้นำภาพถ่ายของนักฟุตบอลระดับตำบลประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ
ได้ให้ผู้เสียหายดูว่ามีรูปภัณฑ์ตรงกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุหรือไม่นะคะ
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้ในช่วงที่อาจจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
เบื้องต้นผู้เสียหายให้การบอกว่าจำหน้าผู้ก่อเหตุไม่ได้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะอยู่หมู่บ้านเดียวกับผู้เสียหาย
อกจากนี้พยานระบุว่าทราบชื่อวัยรุ่นสองคนนะคะก็คือบิ๊กกับโจ้
เนื่องจากได้ยินกลุ่มวัยรุ่นเรียกชื่อกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำรูปของบุคคลทั้งสองคนนี้นะคะโจ้กับบิ๊กเนี่ยนะคะให้ผู้เสียหายดู
พร้อมเร่งรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ครับ